พื้นที่ภูเขาสูงนั้นจะเป็นอุปสรรคในการใช้รถดับเพลิงเข้าไปดับไฟป่า
แต่ว่าชาวบ้านห้วยใต้อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นั้นก็ร่วมมือร่วมใจกันครับ
ใช้รถจักรยานยนต์นี่แหละครับขนน้ำขึ้นไปช่วยกันดับไฟป่า
จนสามารถควบคุมเพลิงไม่ให้ลุกลามไปได้นะครับ
คุณพยุงศักดิ์การสมเกตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้ลงพื้นที่
ติดตามการทำงานของชาวบ้านในครั้งนี้จะยากลำบากแค่ไหน
ไปชมกับคุณพยุงศักดิ์กันครับ
ชาวบ้านนำทีมข่าวลงสำรวจพื้นที่ป่า

ตำบลแม่พูน อำเภอลับแล

ซึ่งเป็นจุดต้นเพลิงของเหตุไฟไหม้ป่า

ที่ชาวบ้านใช้เดินทางไปสวนทุเรียน

ทำให้ชาวบ้านต้องช่วยกันขนน้ำ
ด้วยรถมอเตอร์ไซค์เพื่อดับไฟป่า

ไม่สามารถเข้าไปถึงที่เกิดเหตุได้

ที่มาดูเหตุการณ์ไฟไหม้ป่าครับ

สาเหตุของไฟไหม้ป่าที่แท้จริงเนี่ย

จุดเกิดเหตุไฟไหม้ป่ามันมาจากไหนฮะ

น้ำเอาน้ำขึ้นมาดับจับไงเนี่ย ใส่รถมอเตอร์

พบว่าไฟเริ่มดับลงบ้างแล้ว

ประกอบกับมีเปลวไฟที่ยังดับไม่สนิท
อาจจะเสี่ยงที่ทำให้ไฟป่ากลับมาลุกไหม้อีกครั้ง
รวมถึงอาจลุกรามไปอีกฝั่งของภูเขา
ไฟบริเวณนี้เจ้าที่และชาวบ้านได้ดับแล้ว

ทำให้เจ้าที่ต้องรีบมาดับไฟกองนี้ครับ
ขอน้ำหน่อยครับน้ำน้ำน้ำครับตรงนี้ครับตรงนี้ครับ

ทางชาวบ้านนะครับที่เฝ้าดูแลครับ
เขามีการดับไฟลงแล้วแต่ว่าไฟยังติดอยู่ฮะ
ดูสภาพที่อากาศชื้นนะครับมีลมแรงครับ

ไฟป่าที่เกิดขึ้นได้สร้างความเสียหายกับพื้นที่ป่า
และสวนผลไม้ของชาวบ้านจำนวนมาก
ทำให้ทางผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดบ้านห้วยใต้

แต่ยอมรับว่ายังขาดพวกอุปกรณ์ดับไฟ

มีแค่ ไม้กวาดแล้วก็มีด ของชาวบ้านแล้วมันมันไม่มีที่ตบไฟที่อะไรไม่มีเพราะมัน ไม่มีหน่วยงานไหนมาให้เนาะ น้ำคือขอจากชาวบ้าน ที่มีรถ แล้วมีถังอะไร
เพราะชาวบ้านก็มันเป็นเขตแรกมันชุมชนมันใกล้ชิดกัน

ถึงแม้ครั้งนี้โชคดีจะเป็นของชาวบ้านที่ลมไม่แรง
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือเป็นบทเรียนสำคัญ

ที่ทำให้คนอยู่ร่วมกับป่าได้ตระหนักถึงการเรียนรู้
วิธีรักษาป่าให้คงอยู่ต่อไป
พยุงศักดิ์การสมเกต ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน